คุณผู้ชมครับไปต่อที่อายุทยาครับ

ขับรถไปรับลูกชายจากโรงเรียน

แต่ว่าด้วยความที่พ่อนั้นมีโรคประจำตัว
คือโรคเส้นเลือดในสมองตีบ
ระหว่างทางโรคกำเลิบขึ้นมา

ฝั่งตรงข้ามบ้านแล้วเขาฟุบเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น
เพราะตรงนี้คือที่ที่ปลอดภัยเพราะลูกถึงบ้านแล้ว

เขาเปิดเป็นร้านขายของนะฮะแล้วสุดท้ายเขาก็เสียชีวิตตรงนี้คุณผู้ชม นะตำรวจ ครับ
สพพระนครศรีอายุทยาพร้อมกับกู้ภัยสมาคมยุธยามรวมใจ
ที่ริมถนนหน้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิศูนย์วาสุกรีตำบลท่าวาสุกรีอำเภอพระนครศรีอยุธยา
เป็นรถเก๋งคันนี้แหละครับทะเบียนกไก่คควายหกแปดสามสามอายุทยา
ที่นั่งคนขับไปพบศพนายขวัญชัยแปรนาคอายุสี่สิบแปดปี
ก็ฟุบหน้าอยู่กับพวงมาลัยแล้วก็เสียชีวิตในรถเนี่ยไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือว่าถูกทำร้าย
แต่ที่มันสลดคือลูกชายวัยห้าขวบแต่งชุดนักเรียนยืนมองพ่ออยู่ไม่ห่างครับคุณผู้ชม
ภรรยาของผู้ตายเขาบอกว่าตนกับสามีเนี่ยนะมีอาชีพเป็นช่างซ่อมรองเท้าเปิดร้านอยู่ฝั่งตรงข้ามจุดเกิดเหตุ
ตอนบ่ายสองโมงครึ่งสามีขับรถไปรับลูกชายที่โรงเรียน นะฮะหลังจากนั้นก็ขับรถมาจอดฝั่งตรงข้ามร้าน
สักพักหนึ่งเห็นลูกชายลงมาอายุห้าขวบนะฮะตะโกนแม่แม่แม่พ่อไม่รู้เป็นอะไร
ตนเองก็เห็นแล้วเห็นลูกกับเห็นรถแล้วแต่ทำไมสามีไม่ยอมที่จะเข้าไปที่ร้าน
ก็เลยวิ่งข้ามถนนไปดูครับปรากฏว่าสามีฟุบและเสียชีวิตไปแล้ว
สามีเป็นโรคประจำตัวคือเส้นเลือดสมองตีบแล้วก็รักษาตัวมานานสองปีแล้ว
ก็เลยคาดว่าขณะสามีขับรถไปรับลูกชายมาแล้วโรคประจำตัวกำเริบ
แต่ด้วยความเป็นพ่อประคับประคองรถจนมาจอดตรงนี้หน้าร้าน
คือบ้านแล้วที่ที่ปลอดภัยแล้วลูกถึงแล้วแล้วพ่อก็เลยหมดสติไปเลย
ตำรวจก็เลยมอบร่างให้ครอบครัวไปประกอบพิธีเนื่องจากว่าครอบครัวก็ไม่ติดใจสาเหตุใด
เนื่องจากว่าก็ทราบดีว่าสามีนั้นมีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะครับ
หลอดเลือดสมองต้องรับประทานยาต่อเนื่องและเป็นประจำหาหมอตามนัดนะครับ